ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าความปลอดภัยอยู่ที่ไหน
เพราะว่าขนาดผมอยู่ในบ้านของตัวผมเองเนี่ยนะความปลอดภัยยังหาไม่เจอเลยค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะลักษณะเมายาค่ะ
เดินเข้ามาในบ้านของเขาในขณะที่คนอยู่ในบ้านอยู่กำลังล้างจานอยู่
แล้วเข้ามาเตะเตะคนที่อยู่ในบ้านนะคะหน้าตาเฉยแล้วก็เดินออกไปหน้าตาเฉย

ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในบ้านนะในบ้านของผู้ชายคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
แต่คนที่ถูกเตะคือผู้หญิงผู้หญิงที่นั่งล้างจานอยู่แล้วก็มีเด็กนั่งอยู่
แล้วคนเสื้อชมพูนั่นก็เป็นผู้สูงอายุนะแล้วผู้ชายเสื้อฟ้าเนี่ยวิ่งเข้ามาเตะพัว
แล้วก็หยุดดูทีนึงกลับเข้ามาอีกวิ่งยืนยืนยืนมองมองหน้ากันแป๊บ

ดีนะไม่ไปโดนเด็กเข้านั่นน่ะ
หรือว่าไม่ทำอะไรรุนแรงกว่านี้นะคะ
เนี่ยเขาบอกว่านั่งอยู่ในบ้านตัวเองแท้เนี่ยค่ะ

มีเรื่องจะถามเพื่อนให้ช่วยแชร์หน่อยครับ
มีเหตุการณ์คนติดยามาทำร้ายผู้หญิงในบ้าน
ขณะที่นั่งล้างจานมีเด็กอยู่ด้วยมีคนแก่อยู่ด้วย
แล้วที่หน้าบ้านมีเด็กคนอื่นอีกสี่คน
โดยเอาเรื่องชายเมายาได้แค่ทำร้ายร่างกาย
ใครมีคำแนะนำช่วยทีเป็นห่วงคนที่บ้าน
หรือว่าจะต้องย้ายบ้านหนีกันเลยหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้บอกนะคะเพราะว่าเขาก็กลัวแหละ
จะกลับมาทำร้ายร่างกายอีกนะคะ

เพิ่มสิเพิ่มการป้องกันคนในครอบครัว
ทำรั้วให้แข็งแรงขึ้นติดกรอนประตูเข้าบ้านได้ยากขึ้น

หมาดุหาหมาตัวใหญ่มาเลี้ยง
แล้วก็ให้ไปพูดคุยกับตำรวจ
เพื่อจับตัวผู้ชายคนนี้ที่ท่านแน่ใจนะ
เขาติดยาเอาไปบำบัด
แต่หากตำรวจไม่ดำเนินการใดหรือเรื่องล่าช้า

หรือว่าจังหวัดที่เกิดเหตุการณ์นี้
เขาอาจจะช่วยเหลือได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ดูสินั่งอยู่ในบ้านตัวเองแท้เนอะ